คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวข้อเรียกร้องและการตอบรับจากรัฐบาลค่ะ
กรณีกลุ่มมวลชนจากอำเภอจนะจังหวัดสงขลาได้ออกมา
ประกาศจุดยืนแล้วมีข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลหลายข้อนะคะ
ซึ่งกลุ่มเครือข่ายจนะรักถิ่นรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงสายประมาณสักสิบโมงค่ะ
เพื่อให้สังเกตการณ์การเคลื่อนขบวน
เพื่อป้องกันการสลายการชุมนุมและละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ
ช่วงบ่ายทำพิธีละหมาดฮายัดเพื่อขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า
บ่ายสามโมงตั้งขบวนเดินทางไปที่ประตูหนึ่งธรรมเนียบรัฐบาล
ทวงคำตอบจากรัฐบาลค่ะ
เรื่องการประเมินสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์แบบมีส่วนร่วม
ของโครงการจนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต
ก็เดินเท้าใช้เส้นทางผ่านสะพานมะขวานรังสรรค์ไปทางกระทรวงศึกษาธิการ
มุ่งหมายก็คือธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนำแผงเหล็กมาตั้งเอาไว้ที่หัวสะพาน
ปิดทางไม่ให้ผ่านเส้นทางตรงนี้
แกนนำก็เลยประกาศค่ะว่าจะนั่งบนถนน
ตำรวจก็ยังมีการปิดกั้นเส้นทางอยู่ตรงนั้น
สุดท้ายตำรวจก็ไม่ได้มีท่าทีจะเปิดทางให้เดินผ่าน
ทีนี้ค่ะก็มีการประกาศเปลี่ยนแผนในการใช้เส้นทางนะคะ
ก็คือจะผ่านหน้าวัดสมณัฐราชวรวิหารแยกนางเลิ้ง
แล้วก็ไปปักหลักที่แยกพาณิชยาการ
ก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนตั้งแนวปิดทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาล
ที่สะพานชมัยมรุเชษด้วย จุดนี้ก็มีชุลมุนเล็กน้อยค่ะ ครับ
ทางตำรวจกั้นพื้นที่ไม่ให้เดินผ่านเหมือนกัน
ก็เลยต้องประกาศกันอีกรอบนึงว่าเอานั่งกันตรงนี้ล่ะค่ะ
มีการปราศัยผ่านรถขยายเสียงถึงข้อเรียกร้องของชาวจนะนะคะ
หมายเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป้าหมายของกลุ่มจนะรักถิ่นก็คือมาฟังคำตอบจากรัฐบาล
เรื่องการประเมินสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์แบบมีส่วนร่วม
ของโครงการจนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตหรือนิคมจนะนะคะ
เพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดปกป้องทรัพยากรท้องถิ่นและวิถีชีวิต
รวมถึงเรียกร้องให้ยุติดำเนินคดีกับชาวบ้านสามสิบเจ็ดคน
ที่ถูกตำรวจจับเมื่อวันที่หกธันวาคมค่ะ
ทีนี้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีว่ายังไงกับความเคลื่อนไหวของชุมชนน่ะนะคะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมกับคณะสบคชุดใหญ่
วันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงการเคลื่อนไหวของมวลชนว่า
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่
จะมีการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นำปัญหาต่างเข้าสู่กระบวนการแก้ปัญหานะคะ
ซึ่งตอนเย็นประมาณสักหกโมงครึ่ง
แกนนำเครือข่ายจนะรักถิ่นแถลงการอีกรอบหนึ่ง
ยืนยันว่าจะปักหลักนอนอยู่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ก็จะใช้พื้นที่สะพานชมัยมรุเชษเป็นที่นอนหลับกันนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยากจะให้สังเกตการณ์นะคะ
ว่าทางคณะรัฐมนตรีจะมีการพูดถึงเรื่องที่
เครือข่ายจนะรักถิ่นออกมาเรียกร้องหรือเปล่านะคะ
ถ้าตั้งกรรมการขึ้นมาโดยคอลโมแล้วจะมีการหารือหรือว่าหาข้อสรุปอย่างไร
กับทางกลุ่มชนะที่มาที่หน้าธรรมเนียบในตอนนี้นะฮะ